ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีรถจักรยายนพ่วงข้างนะฮะ
บรรทุกนักเรียนมาสี่คนเสียหลักตกข้างทางไปในครอง
เด็กนั้นกำลังจะจมน้ำครับแต่ว่าโชคดีนะครับ
มีนักเรียนชายสองคนขี่รถผ่านมากระโดดลงไปช่วยเอาไว้

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโพทองทางพระนะฮะที่ตำบลทางพระอำเภอบ้านโพที่อ่างทองครับ
กำลังขี่รถกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนนะครับขี่ตามหลังรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมา
แล้วรถพ่วงข้างเนี่ยมีนักเรียนสี่คนนั่งไปด้วยครับ
แล้วก็เห็นรถพ่วงข้างนั้นเบนไปทางขวาแล้วก็เสียหลักตกไปในคลองข้างทาง
ก็รีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วย
เห็นนักเรียนทั้งสี่คนกำลังจะจมน้ำอยู่แล้วครับ
ตัวเองก็เลยกระโดดลงไปช่วยเอาไว้ได้ทันแล้วก็มีชาวบ้านผ่านมา
ก็มาช่วยแล้วก็โทรแจ้งกู้ชีพนำตัวเด็กนั้นส่งโรงพยาบาลได้ครับ
อันนี้เป็นน้องที่ลงไปช่วยนะครับทางด้านของนางวนิชชาสนทิพงศ์เป็นคนที่ขี่รถพ่วงมา
ก็บอกว่าไปรับหลานสี่คนมาระหว่างทางฝนมันก็ตกตลอดทางเลยครับ
ใกล้ถึงบ้านอยู่แล้วแต่ว่าน็อตที่ยึดพ่วงเนี่ยมันหลุด
ทำให้เขาเนี่ยควบคุมรถไม่ได้ถนนก็ลื่นรถก็เลยเสียหลักตกไปในคลองข้างทาง
แต่ว่าโชคดีครับมีน้องนักเรียนมสี่สองคนนี้ไปช่วยเอาไว้ได้นะครับ
โดดลงน้ำไปช่วยเอาตัวหลานขึ้นมาแล้วก็ตัวเขาเองก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
สุดท้ายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เพียงตกใจแล้วก็สำลักน้ำเท่านั้น
แล้วก็ฝากขอบคุณน้องและชาวบ้านที่ไปช่วยพวกเธอด้วยนะครับ